คุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมบรรดาเด็กแว้นเด็กแว้นที่ห้าวๆคึก
ขี่มอเตอร์ไซค์ท่าธรรมดาขี่ไม่ได้หรอกต้องโชว์ซะหน่อย
ซุปเปอร์แมนบ้างหมอบ้างทำอะไรบ้าง
แต่เคสนี้ครับ ผู้ชายคนนี้อายุก็ไม่น้อยแล้วเกือบ สี่สิบแล้วนะ ค่ะ
แล้วเขาอยากจะโชว์เห็นมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นขับผ่านมาบอก
เดี๋ยวลุงโชว์ให้ดู โชว์ยังไงดูหน่อย เอ้ย โอ้โห โอ้โห

นอกจากเสื้อไม่สวมแล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่

อันตรายมากแล้วท่าทางนี่คือชอบท่ายาก
ชอบท่ายาก อันตรายหมดเลยอะ ค่ะ
อย่างที่บอกไปหมวกกันน็อกไม่ใส่ขี่เร็วท่าผาดโผนด้วย คลิปนี้กำลังดังในโซเชียลครับ
คุณผู้ชมฮะ เป็นชายวัยกลางคนอย่างที่เห็นคือไม่ใช่วัยรุ่นแล้วล่ะ
เอาขาข้างหนึ่งในเหยียบบ่อไว้อีกฝั่งก็ชี้ฟ้าไว้โอ้โหดูดูดูดู
เป็นน้องเยาวชนอายุสิบหกปีน้องบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นถนนสระบุรีหล่มศักดิ์
บริเวณสี่แยกไฟแดงราหุ่นนี่น้องทางซ้ายนี่นะ เหตุเกิดที่เพชรบูรณ์ครับ

น้องเขากับเพื่อนเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
เห็นผู้ชายคนนี้ขี่ปาดไปปาดมาลักษณะแปลก
สักพักก็เอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนเบาะรถ
แล้วก็หันมาตะโกนบอกน้องกับเพื่อนว่า

งั้นน้องก็อยากดูเหมือนกันว่าลุงจะโชว์อะไร

แล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียล
ตำรวจสพบึงสามพันทำงานกันรวดเร็วครับ
ในคืนวันเดียวกันนั่นเองสามทุ่มนี่แหละ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสุเทพเกรดแก้วอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วดูหน้าเขา

ตาลอยพูดจาอ้อแออ้อแอลิ้นเปรี้ยเลย

โอ้ยเกินไปเท่าไหร่อะสี่เท่ากว่า ค่ะ เกินไปเยอะเลย กฎหมายกำหนดไว้ห้าสิบนะนี่กดไปสองร้อยสอง นายสุเทพยอมรับว่าดื่มเหล้ามาจริงครับ ยอมรับ อ๋อ ค่ะ
ทุกอย่างเลยอยากจะขอโทษสังคม
สาเหตุแหละพี่สุเทพพี่ทำไปทำไม

เขาบอกว่าเครียดเรื่องครอบครัว

ยังไม่วายโดนพ่อโดนแม่เนี่ยต่อว่าเป็นประจำ ค่ะ

อยากจะติดคุกให้มันรู้แล้วรู้รอด
ติดสักสิบปีเขาก็ยอม อืม อะเดี๋ยวฟังเขาหน่อย
มันหลายอย่างครับครอบครัวมั่งอะไรมั่งให้ผมติดคุกสักสิบปีครับ ติดฟรีๆครับผมไม่คิด นี่ครับ นี่แหละครับลุงสุเทพยอมรับเลยนะ

แบบนั้นคือมันอันตรายกับทั้งตัวลุงเองด้วย
แล้วก็คนขับขี่แถวนั้นด้วยนะฮะอืม